ที่อาจารย์สุวิชาอาจารย์สุขุมได้ได้ดูแล้วก็วิเคราะห์ในขณะนี้เนี่ย
คิดว่าในส่วนของฝ่ายค้านเดิมกับรัฐบาลเดิมเนี่ย

ครั้งนี้ใครจะได้มากกว่าน้อยกว่า

กับฝั่งของ พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยคั่วใหม่คั่วเก่าเนี่ย
ครับ ใช่ไหมครับก็คือว่า เพื่อไทยบวกก้าวไกลเนี่ย
สองพรรคนี้เกินเกินเกินห้าสิบ เกินห้าสิบครับ

โอ้โหนี่นี่สองสำนักเลยนะฮะบอกเกินแน่นอนเลย
แต่ว่ามันจะไปอยู่ที่เขตไง ใช่ สี่ร้อยคนตรงนั้น
คนตรงนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีเจ้าของเขตอยู่นะ
เขาต้องทุ่มไม่ใช่ว่าเพื่อชนะให้ได้เข้าไปนั่งอย่างเดียว
เพื่อหน้าตาเพื่อลูกเพื่อหลาน
เพราะตอนนี้คนคนเข้ามาบ้านใหญ่เนี่ยถึงหลานแล้วนะ
นี่พอหลานเนี่ยอาจจะบอกว่าส่วนตัวตอนตัวเองลงเนี่ยตัวเองแพ้ได้

ตรงนี้มันจึงทุ่มกันสุดฤทธิ์ไงครับ
พอทุ่มกันสุดฤทธิ์ขนาดนี้เนี่ยมันจึงเป็นแบบว่า ทุกคะแนนที่จะชนะกันเนี่ยมีความหมาย
แต่คะแนนที่แพ้โยนน้ำแบบท่านอาจารย์สุวิชาว่า
เพื่อไทยได้เท่าไหร่ฮะถ้าอย่างอาจารย์ชาตินิด้า เอางี้ถ้า
ถ้านับโพลขนาดนี้นะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ตีซะว่าอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนี้ครับ สี่สิบหก เพื่อ
เพื่อไทยเนี่ยสี่สิบห้า สี่สิบหกเห็นตรงกันเลยนะฮะ

ก้าวไกลตอนนี้ในโพลผมมันเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด
ผมก็ได้ว่าสักสิบห้านะอาจารย์เนอะ
ถึงสิบเจ็ด สิบ ห้าเอาสิบห้ากันประมาณเนี้ยนะครับ เท่ากัน

ขึ้นไปหกสิบแล้วนะ ใช่ครับถูกต้องครับไม่ผิดครับ ก็แบ่งแบ่งแบ่งแบ่งกันไปครับ ที่เหลืออีกสี่สิบก็ แบ่งกันไป
นั่นคือปาร์ตี้ลิสต์ครับ แต่เขตสี่ร้อยอะ
คนละเรื่องครับ ไม่รู้แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีเรื่องของ นักการเมืองใน
พื้นที่เก่าเรื่องความผูกพัน ทรัพยากร ผืนหมาหอน แต่คิดว่า อันดับ เรื่องทรัพยากร เยอะ
ยังเป็น ทั้งประเทศยังเป็นเพื่อไทยครับ เพื่อไทยอยู่ ถ้าเกิดจากสี่ร้อยเนี่ย
ตามโพลในขณะนี้ที่ที่วิเคราะห์กันคิดว่าเพื่อไทยเขาได้เท่าไหร่
ถ้าไงในส่วนของศูนย์ดุสิตโพลเนี่ยก็คิดว่าสองร้อยขึ้นนะ
จากสี่ร้อยนะ ทาง นิด้าแล้วคิดว่าสองร้อยขึ้นไหม ครับ คือคืองี้ ผมผมคิดจาก
คิดจากห้าร้อยเนาะ ไม่ขอคิดจากสี่ร้อยกันเพราะเขตไม่รู้เท่าไหร่
แต่ผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยสามสิบ
ถึงสองร้อยสี่สิบเก้าอี้คือตอนนี้คือถ้าโพลตอนนี้
ผมคิดว่าอยู่สี่คือผมเคยพูดว่าสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ
แต่ผมเชื่อว่าเลือกตั้งจริงเนี่ยจะโดนแรงต้าน อ่า เพราะมันเหลืออีกเดือนหนึ่ง
จะโดนแรงต้านอยู่นั่นหล่นลงมาเหลือประมาณสองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ย
อันนี้คือทั้งสองระบบ นิด้าคาดนิด้าโพลคาดว่าทั้งสองระบบรวมกัน
เพื่อไทยน่าจะได้สักสอง ร้อย สวนดุสิตโพลแล้วฮะ สอง สามห้าถึงสองสี่ศูนย์
ก็คงได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบทั้งสองอันนะครับ
ทั้งสองระบบรวมกัน สามร้อยสิบถึงไหมที่เขาต้องการ ครับ
คืออย่างนี้ ผมเดาใจไม่ถูก ครับ คุณภาคภูมิ ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้สามร้อยสิบ
ต้องไปเอาทางนั้นมา เพราะทางอื่นไปแบ่งจากเขาไม่ได้

กินไปทั้งตัวเลย เพราะว่าเขาเขาแบ่งเขาแบ่งความนิยมกันอยู่
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ อาจารย์นะฮะ ครับผม เช่นเดียวกัน
ผมคิดว่า เรื่องของคนที่เลือกเนี่ยเราค่อนข้างจะแบ่งกลุ่มได้ชัดเจน
ใช่ไหมครับเพื่อไทยก้าวไกลมาทางเดียวกันนะครับแล้ว
พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะไปในทิศทางที่อาจจะบอกว่า
แบ่งเค้กกันแล้ว นะครับแต่การที่เขาแตกออกมาเป็นพรรคย่อย ย่อยย่อยอ่า ครับ
ต่างๆเหล่านี้มันจึงทำให้ตัวยืนก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลนะ
ตรงนี้นะครับพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การที่จะแลนด์สไลด์จริงๆเนี่ย
มันต้องมียุทธศาสตร์อะไรออกมาอีกสักอย่างหนึ่งแหละนะครับซึ่งอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง